จากเรื่องสุขภาพคุณผู้ชมมาดูแฟชั่นกันบ้างค่ะ

เผื่อใครตอนนี้ที่แพลนกำลังจะแต่งงานแล้วก็เอาไปเป็นไอเดียนะคะ
เขาใช้ชุดเจ้าสาวทำมาจากกระดาษทิชชู่

แต่ว่าไปดูภาพนี้ความสวยงามนี้กันค่ะ
ข่าวนี้ต้องบอกคนสดคนที่ยังไม่แต่งอย่างคุณสุภานีมั้ง
คุณสุภานีนี่ดูไอเดียเลือกไว้เลยนะว่าชอบชุดไหน
เพราะว่าดูไปแล้วอาจจะไม่เชื่อว่านี่แหละคือชุดเจ้าสาว
คือคือทำจากกระดาษทิชชู่ล้วนเลย
ทั้งหมดนี้เป็น สิบ ชุดที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
ของการประกวดชุดเจ้าสาวที่ทำจากกระดาษชำระครั้งที่ สิบสอง
จัดขึ้นโดยบริษัทรับจ้างจัดงานแต่งงาน
ที่เน้นสไตล์แบบเก๋ไก๋แล้วก็ราคาประหยัดด้วยคุณ

ใช่มีฉลงฉลุอะไรเนี่ยเห็นไหม
มีดีไซเนอร์ที่เขาส่งชุดเข้าประกวดมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ

ต้องสร้างสรรค์เจ้าสาวด้วยวัสดุที่กำหนด
ครับ ให้มีเพียงกระดาษทิชชู่กาวสก๊อตเทปแล้วก็เข็มได้

ชื่อชุดว่าความปรารถนาแห่งฤดูหนาว

เป็นชุดราตียาวหางปลาแบบนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็มีกระดาษชำระที่นำมาตกแต่ง

แล้วก็มีลูกเล่นสวยงามคือลวดลายตรงช่วงอกค่ะ
นี่กระดาษทิชชู่เหรอลากยาวได้อย่างนี้เหรอ?

เห็นสวยแบบนี้มาดูผู้ที่ออกแบบกันหน่อยดีกว่าค่ะ
คือฟานจันทร์จากย่านบรุกลิน
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพายุหิมะ

ซึ่งก็ทำให้เธอคว้ารางวัลกลับบ้านไป

เงินไทยก็ประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ

ไปกลับเมืองใดก็ได้ในสหรัฐ
แต่ว่าหนึ่งสิ่งเลยเป็นความภาคภูมิใจนะคุณ
ผลงานออกมาแบบนี้ได้รับการยอมรับ
แล้วก็ต้องใช้ความประนีต
ในการทำกว่าจะฉลุลายออกมาได้เป็นแบบนี้
เราก็ดูรู้นะว่าจริงกระดาษทิชชู่

ไม่เชื่อเลยนะคะ ก็แทบไม่เชื่อว่าเป็นกระดาษทิชชู่ อะไรนะคุณสุภานีดูแล้วอะไรนะ ว่าดูแล้วแทบจะอยากสั่ง ชอบชุดไหนเป็นพิเศษไหม สวยทุกชุดเลยค่ะคุณถ้าใส่ได้ทุกชุดทุกคงใส่ อ๋อบอกตัวเองนี่แหละค่ะ เอ๊ะนี่กระซิบบอกผ่านใครหรือเปล่าคะ แซวคุณสุภานี